ท่านผู้ชมครับในที่สุดก็กระจ่างแล้วนะฮะ
เรื่องของหญิงสาวขายไอศครีมที่ทุ่งเบนจาอำเภอท่าใหม่จังหวัดจันทบุรี

เธอชื่อดอกไม้ เป็นหญิงสาวหน้าตาดี อายุเพิ่งยี่สิบเจ็ดปี
ปกติแล้วเนี่ยตอนบ่ายของทุกวันเนี่ยจะขี่จักรยานยนต์พ่วงข้างออกไปขายไอศครีมไปกับสามี
เธอเป็นชาวกะเหลี่ยงนะสามีเนี่ยชื่อว่าแดงบุญดีอายุสามสิบหกทั้งคู่อยู่ด้วยกัน
อยู่ที่ห้องเช่าอยู่ด้วยกันมาเจ็ดปี อยู่ดีๆเมื่อวันก่อนเนี่ย
ตอนบ่ายแยกย้ายไปขายไอศครีมตอนเย็นเนี่ยโทรมาบอกสามีบอกซื้อก๋วยเตี๋ยวให้หน่อยนะอยากกินก๋วยเตี๋ยว
สามีมารอจนมืดจนค่ำยังไม่กลับบ้าน แจ้งความที่
สพทุ่งเบนจาให้ช่วยตามหาไปเจอแต่จักรยานยนต์พ่วงข้าง
ที่ใช้ขายไอศครีมแต่ไม่เจอตัว ก็เลยสันนิษฐานว่าเอ๊ะถูกลัก
พาตัวไปหรือเปล่า ถูกทำร้ายอะไรหรือเปล่าถูกกระทำอนาจารย์
อะไรหรือเปล่าเพราะเป็นหญิงสาวหน้าตาดีสพทุ่งเบนจาก็ลง
พื้นที่ไล่ตรวจสอบให้ทันทีนะครับตัวของสามีของเธอเนี่ย
เมื่อวานนี้ยังไปจุดทูบบนบานสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เปิดทาง
ให้เจอภรรยาอยู่เลยนะพร้อมกับเล่าเหตุการณ์ให้ฟังอย่างที่
ผมเล่าเมื่อสักครู่นี้ บอกหายไปตั้งแต่ เมื่อวันก่อนนะฮะ จนกระทั่ง
เนี่ยฮะพื้นที่แถวเนี้ยที่มาเจอรถเจอรถอะไรอยู่เนี่ยห่างจาก
บ้านสิบกิโลเมตรอะจุดที่จักรยานยนต์พ่วงข้างจอดอยู่ท่านผู้ชม
ครับ วันนี้เนี่ยนะฮะคุณภูริพัฒน์บุญนินทร์ผู้สื่อข่าวของเราลง
พื้นที่ไปติดตามความคืบหน้าเรื่องนี้ เธอหายไปไหนดอกไม้
หายไปไหนนี่สพทุ่งเบนจาก็ระดมกำลังลงพื้นที่ออกติด
ตามหานะครับมีสุนัขดมกลิ่นสองตัวด้วย เอาสุนัขดมกลิ่นไป
ดมกลิ่นในจุดเกิดเหตุแถวแถวถนนเขาน้อยวังเวียงในตำบลสอง
พี่น้องอำเภอท่าใหม่ที่เจอจักรยานยนต์พ่วงข้างของดอกไม้ แต่
ไม่พบอะไรที่ผิดปกติเลยนะฮะติดตามตามเส้นทางที่ดอกไม้
เธอจะกลับบ้านหรือว่าไปขายไอศครีมเป็นประจำก็ไม่พบร่อง
รอยอะไร ตำรวจนี่แบ่งเป็นสามทีมนะฮะนี่มีชุดสุนัขดมกลิ่นด้วย
นะอีกชุดหนึ่งไปหาภาพจากกล้องวงจรปิดอีกชุดหนึ่ง ไปเชิญตัว
เจ้าหนี้เงินกู้นอกระบบของดอกไม้มาสอบปากคำค่ะนี่
ฮะแล้วก็ไปที่ห้องพักของดอกไม้ด้วยเพื่อหาหลักฐานเพิ่ม

เอาสุนัขตำรวจมาตรวจอีกรอบตรวจซ้ำ ตรวจซ้ำเพื่อจะหาว่ามี วัตถุพยานหรือหลักฐานอื่นที่เกี่ยวข้องกับเรื่องคดีไหม ทางนี้เบื้องต้นทางเจ้าที่มีการตั้งประเด็นไว้อะไรบ้าง ตั้งประเด็นไว้ก็มี
ก็มีเรื่อง เอ่อเงินกู้นอกระบบหนีหนีหนี้หรือเปล่า นะครับชู้สาวหรือเปล่า นะครับ หรือหนีไปเพราะเหตุใดนะครับแต่เรื่องฆาตกรรมนี้น่าจะ น่าจะผมดูแล้วก็ยังไม่พบ
ประเด็นที่ที่จะให้เราคิดไปแบบนั้น
ขณะที่สามีของดอกไม้นะครับวันนี้ก็ยังโอ้โหโศกเศร้าอยู่นะครับ
แต่ก็ต้องมาช่วยตำรวจในการตามหาภรรยานะ
แล้วเขาก็พาไปดูข้าวของเครื่องใช้ของภรรยา
เมนูก๋วยเตี๋ยวที่ภรรยาสั่งเอาไว้ก่อนจะหายตัวไปในวันนั้น
บอกนี่อยากกินก๋วยเตี๋ยวซื้อมาให้หน่อยซื้อกลับมารอที่บ้านเนี่ยหายไปเลย
เขาบอกว่าอยากให้ภรรยาเนี่ยนะปลอดภัยอยากให้ติดต่อกลับมา
ยืนยันว่าไม่เคยมีปัญหาอะไรกันเลยนะอยู่กินกันมาเจ็ดปีเนี่ยรักใคร่กันดี
ไม่มีนะฮะ ก็ยังยังชมกันอยู่เลยฮะ ยังยังชมกันอยู่ ครับผม
แต่ไม่รู้ว่าในจิตใจเขามีหรือเปล่าอะไรอย่างนี้เราไม่รู้
เขาไม่ได้บอกครับเชื่อเลยครับเชื่อสนิทเลยว่ายังคุยกันดีอะไรอย่างนี้
ก็ถ้าทำพี่พี่สาวเขาก็คุยกันดีไม่ได้ทะเลาะนะวันนั้นก็ไม่ได้ทะเลาะ
ส่วนเรื่องเงินกู้นอกระบบเนี่ยสามีของดอกไม้บอกว่านี่เขาก็เพิ่งรู้เหมือนกันนะ
ที่ผ่านมาก็อยู่กันแบบพอเพียงไม่ได้มีปัญหาเรื่องเงินอะไร
พอภรรยาหายตัวไปเพิ่งรู้ว่าไปยืมเงินจากอาบังในพื้น
ที่มาหมื่นนึงแต่ก็ส่งตามปกติ ไม่ได้มีปัญหาตรงนี้ เอาเป็นว่า
วันนี้ครับทุกผู้ชมครับชุดสืบสวนที่ลงพื้นที่หาภาพจาก
กล้องวงจรปิดเนี่ย ไปได้ภาพจากกล้องวงจรปิดภาพนี้มานะ
นี่จักรยานยนต์ของดอกไม้อะจักรยานยนต์พ่วงข้างขี่เลี้ยว
ขวาเข้าไปในซอย แล้วเห็นกระบะคันหนึ่ง ขับมาแล้วเลี้ยวขวาไป
เหมือนกันจากนั้นอีกประมาณสามนาที เดี๋ยวท่านผู้ชมดูนะฮะ
กระบะคันเมื่อสักครู่นี้ ขับออกมาจากซอย ดูซ้ายดูขวาแล้วเลี้ยวออกมาอย่างนี้
มีผู้หญิงนั่งหน้ารถมาคนหนึ่ง เหมือนกับพยายามจะก้มหน้าหรือเปล่า
แต่ก็ไม่ยืนยันว่าจะใช่ดอกไม้หรือเปล่า ค่ะ
ซึ่งตรงนี้เนี่ยตำรวจบอกว่ามันก็พอจะเป็นเบาะแสอยู่นะ
ก็เลยไม่ได้พุ่งเป้าไปที่เรื่องฆาตกรรมเรื่องลักพาตัวอะไรแล้ว
เพราะจากลักษณะการจอดจักรยานยนต์ขายไอศครีมของดอกไม้ที่จอดทิ้งเอาไว้เนี่ย
กุญแจยังอยู่ในตระก้าบนหลังคาตามปกติเหมือนกับที่เวลาเขาเก็บเลยนะฮะ
ปมเงินกู้ปมชู้สาวอะไรก็คิดว่า ไม่น่าจะมีอะไร
เดี๋ยวต้องไปไล่ดูว่าเออตกลงแล้วเธอไปแบบไหนอะไรยังไง
ขณะที่ญาติญาติเองเขาก็ยังยืนยันว่าทั้งคู่เนี่ยดอกไม้กับสามีไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน
พี่สาวของดอกไม้ที่มาตามหาน้องสาว

หมอบอกว่ามีคนพาน้องสาวไปที่สถานที่แห่งหนึ่ง

ไม่ต้องเป็นห่วงเดี๋ยวก็เจอตัว

อยู่ดีไม่มีใครซ้อมไม่มีใครตีน้อง
ไว้น้องดีอย่างนี้ เอาไว้น้องที่ดี
ชายที่ดีเลยก็ว่า แล้วเอาตัวน้องไปทำไมเขาบอก
ไม่รู้เหมือนกันเราก็ไม่ทราบ
ใช่ อาจจะน้องโดนหลอกก็ได้เนอะเราเราก็ว่าแบบนั้น ตัวของน้องเรา
ไม่มีนะไม่มีใช่ค่ะ

ทีนี้กล้องวงจรปิดที่เห็นรถกระบะขับผ่านไปแล้วมีผู้หญิงนั่งอยู่
ก็เลยลองให้ญาติญาติเนี่ยเขาดูหน่อยเจ้าหน้าที่ก็ให้ญาติญาติของดอกไม้ช่วยดูนะฮะ
คือทางญาติญาติบอกว่าดูแล้วเนี่ยแม้มันจะเห็นไม่ค่อยชัดอะไรยังไงเท่าไหร่ก็แล้วแต่เนี่ยนะ
แต่ว่าเออนี่คือดอกไม้ เอาทีนี้ยุ่งเลยนะฮะนี่คือดอกไม้เนี่ยฮะ ค่ะ
ภาพตรงนี้นะครับ ญาติบอกนี่คือดอกไม้ ก็เลยอ้าวไม่ได้ถูกลักพาตัวแล้วล่ะ
ก็นั่งไปก็เหมือนกับไม่ได้มีทีท่าว่าจะถูกจับตัวอะไรก็ต้องรอให้เธอติดต่อกลับมานะครับ
แล้วก็ล่าสุดช่วงเย็นที่ผ่านมานะครับท่านผู้ชมครับ
คุณภูริพัฒน์บอกว่าพี่สาวของดอกไม้เนี่ยมาบอกกับแดงสามีของดอกไม้
บอกให้น้องเขยไปถอนแจ้งความไปถอนแจ้งความเถอะ
เพราะว่าตอนนี้แม่โทรมาบอกบอกว่าดอกไม้เนี่ยเขาบอกมาแล้วเขาปลอดภัยดี
แล้วดอกไม้ก็โทรมาหาพี่สาวบอกไม่ต้องเป็นห่วง
ไม่ได้ถูกจับตัวลักพาตัวกักขังหน่วงเหนียวอะไร
ตัดสินใจหนีไปเอง

จะทำให้คนที่มารับดอกไม้ไปเนี่ย

แม่ก็โทรมาจากบ้านแม่ก็โทรมาจากบ้าน
เขาให้ถอนแจ้งความ
ถอนแจ้งความเลยให้ถอนแจ้งความเลยใช่ทำไมถึงให้ถอนอะแม่ก็รู้แล้วลูกก็ปลอดภัยดี
ต้องแจ้งความแล้ว

ใช่ถ้าเราไม่ถอนแจ้งความ
คนที่ช่วยดอกไม้ไว้

เพราะตำรวจตามอยู่เนี่ย

ที่ผัวเขาเหรอ น่าจะเป็นแบบนั้นหรือเปล่าแต่ป้าเอง

สามีของดอกไม้หลังจากตามหาภรรยามาสองวันเนี่ย
พอรู้ข่าวว่าภรรยาปลอดภัยดีก็โล่งใจ
ไปถอนแจ้งความแล้วนะฮะไปถอนแจ้งความแล้ว
ส่วนเรื่องที่ภรรยาจะหนีไปแบบไหนอะไรยังไง
เขาบอกว่าก็ถือว่าเป็นสิทธิ์ของภรรยา
เอาเป็นว่าขอให้ดูแลตัวเองดีก็แล้วกัน

ครับถอนไปแล้วครับ ก็ถอนแจ้งความเลย ครับครับผมถอนไปเลย เหนื่อยไหม ครับเหนื่อยเหนื่อยมากครับไม่ได้รับไม่ได้นอน

อยากบอกอะไรกับเขาไหมตอนนี้อยากบอกอะไรไหม ก็

ไม่ต้องทำอะไรแบบนี้อีกต่อไป
เพราะว่ามันทำแบบนี้ทำให้คนอื่นกับตำรวจก็ลำบาก
แล้วคนอื่นนักข่าวก็ต้องสัมผัสอะไรแบบนี้ เขาหนีแบบนี้อยากกลับไปคบกับเขาอีกไหม ผมก็ไม่รู้ไม่แน่ใจ อ่าเอาเป็นว่าเธอปลอดภัยแล้วนะฮะ ค่ะปลอดภัยก็ดีแต่ตัวสามีบอกโอ้โห วุ่นกันหมดเลยอะไหนจะตำรวจไหนจะนักข่าวไหนอะไร
ด้วยความเป็นห่วง ใช่เขาก็เป็นห่วงนั่นแหละใช่ไหมตำรวจท่านก็ช่วยหาให้อย่างเต็มที่นะครับก็ตอนนี้ก็ยกเลิกภารกิจในการค้นหาดอกไม้แล้วนะฮะ สืบทราบว่าเธอเนี่ยไปอยู่บ้านเพื่อนที่ตำบลสนามชัย
อำเภอท่าใหม่นี่แหละในจันทบุรีนี่แหละแต่ไหนก็ไหนก็เลยเชิญ
มาพูดคุยกันหน่อยเออเพราะว่าทางสามีเองเขาก็เป็นห่วงอยู่

ล่าสุดนี้ทางดอกไม้ก็มาที่สพทุ่งเบนจานะครับ
ที่สามีมาแจ้งความคนหายไว้ตั้งแต่แรกเนี่ยนะฮะ

ตกลงเธอบอกว่าที่ตัดสินใจหนีออกจากบ้านไปเนี่ย
มันเป็นปัญหาสะสมในครอบครัว
โดยเฉพาะเรื่องเงินทองรายรับรายจ่าย
เธอบอกเธอก็ทำงานหนักนะแต่เธอเนี่ยไม่เคยได้ใช้เงินเลย
อยากจะได้เงินส่งกลับไปให้ลูกกับพ่อกับแม่ที่บ้านบ้าง
นี่ฮะเล่าให้ตำรวจฟังเธอก็ร้องไห้เลย
พี่ถามเรื่องเงินหน่อยเรื่องเงินตอนนี้อยู่ที่ไหน
เขาก็แกะหมดค่ะหนูไม่ได้แกะสักบาท
ปีที่ผ่านมาพี่มีเงินเก็บเองบ้างไหม

ไม่มีเลยขายของมาได้วันละพันกว่าบาทก็ไม่เคยมีเลย
อยู่กับเขาอย่างเดียวเขาเคยมอบเงินก้อนให้พี่บ้างไหม

ไม่มีเลย ที่หนีไปเพราะอยากไปตั้งตัวเอง
แล้วหนูอยากให้พ่อแม่
คิดถึงลูกไหม

ที่เหลือก็คงต้องให้พูดคุยกันแล้วกันนะฮะ